ไหม้ที่ย่านสำเพ็งนะคะวันนี้ญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เดินทางไปรับศพแล้วนะคะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คือทั้งสองครอบครัวยังไม่มีใครทำใจได้เลยนะคะลองไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศตอนที่คุณอโนวันสุมมาศนะคะพี่สาวของคุณจิราพัฒน์สุมมาศ
เชียร์ที่เสียชีวิตจากเหตุไฟไหม้เนี่ยค่ะ
ก็เมื่อเช้านี้ไปรับศพมาจากโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
บอกว่าน้องสาวทำงานที่ร้านนี้มาสามสิบปีแล้วค่ะ
แต่ก่อนเกิดเหตุพี่สาวบอกมันก็มีลางไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คือเธอบอกว่าตาเธอกระตุกกระตุกมาสองถึงสามวันแล้วอะค่ะ
ก็พยายามคิดในแง่ดีว่าเออมันคงเป็นปฏิกิริยาร่างกายแหละ

ก็ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับน้องสาวนะคะ
เบื้องต้นก็บอกว่าจะนำร่างน้องสาวไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดอ่างแก้วที่เขตภาษีเจริญค่ะ
ส่วนทางฝั่งของนางเนียงนบนะคะภรรยาของนายเพชรเดือน
ชาวกัมพูชาพนักงานยกของที่เสียชีวิตอีกรายนึงค่ะ
วันนี้ก็เดินทางมารับศพสามีเหมือนกัน
เธอเล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยไม่ใช่กะของสามีเธอนะ
แต่เขาไปทำงานแทนเพื่อนครับเธอก็เลยคิดว่ามันคงเป็นคราวเคราะห์อะ
มันคงเป็นถึงคาดของเขาจริงถามว่าตอนนี้ทำใจได้ไหม
ทำใจไม่ได้เพราะขาดเสาหลักของครอบครัว
ต้องเลี้ยงดูลูกชายวัยแปดขวบคนเดียวเธอบอกทุกวันนี้นะ
ยังโทรหาสามีอยู่เลยรู้รู้อยู่เต็มอกว่าสามีไม่อยู่แล้ว
แต่ก็ยังโทรหาทุกวันทุกคืนหวังว่าอย่างน้อยมันอาจจะเกิดปาฏิหาริย์อะไรขึ้นบ้างอะค่ะ
ก็ยังโทรหาเขาค่ะโทรหาเขาอยู่โทรหาโทรหาเขาอยู่
ใช่หนูยังโทรหาเขาอยู่
ลูกก็บอกว่าพ่ออยู่กับเราเสมอแม่
เขาก็บอกกับหนูอย่างนี้หนูก็โทรหาเขาก่อนนอนก็โทร
แต่ก็เมื่อคืนก็นอนไม่หลับ รอฟังเสียงเขาเพื่อเขาจะกลับมาอย่างนี้ค่ะ

คือลูกชายเข้มแข็งมากนะคะ
ตอนที่แม่บอกลูกว่าพ่อไม่อยู่กับเรานะลูก
ลูกบอกแม่ว่าไม่เป็นไรพ่อยังอยู่กับเราเสมอยังอยู่ในใจเราเสมอ

วันนี้เราไปคุยกับเจ้าของร้านของผู้ตายทั้งสองคนที่ทำงานนะคะ

เขาบอกว่าพนักงานทั้งสองคนนี้นะเป็นคนขยันมากทั้งคู่

เขาเองก็เสียใจมากกับเหตุการณ์ในครั้งนี้
เบื้องต้นมีการพูดคุยกับครอบครัวของผู้ตายทั้งคู่แล้วอะค่ะ
ทางร้านบอกว่ายินดีจะช่วยอย่างเต็มที่

เพื่อสอบถามถึงการช่วยเหลือเยียวยาด้วย

คือถ้าเขาไม่รับผิดชอบเราก็คงต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ครับ เบื้องต้นเราก็อยากให้มีการพูดคุยกันก่อนถูกไหมคะพี่ ใช่ใช่ครับ

ถ้าเรารับผิดชอบในส่วนที่เราพึงพอใจ
เราก็โอเคครับไม่ต้องขึ้นลงขึ้นศาลฟ้องร้อง
อะไรอย่างนี้ครับ หลายคนอยากฟังว่า

มาจากหม้อแปลงมีปัญหาหรือเปล่า อืม ตอนนี้ตรวจสอบ
ส่วนหม้อแปลงลูกที่เกิดเหตุใช้งานมายี่สิบปีแล้ว
มีการตรวจสภาพการใช้งานไปเมื่อกลางปีที่แล้ว
แต่เบื้องต้นแม้จะไม่ยืนยันว่าสาเหตุมันเกิดจากหม้อแปลงมีปัญหาหรือไม่
กรฟนขอยอมรับผิดไว้ก่อน
ขอออกตัวไว้ก่อนและแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต
ส่วนประชาชนที่จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย
ก็ให้เป็นไปตามกฎหมายค่ะ ครับ
ทีมข่าวเราก็เลยลองไปตรวจสอบดูนะคะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
ตรงที่จุดเกิดเหตุที่มีหม้อแปลงลูกขนาดใหญ่ที่ว่าใช้งานมา ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ย

ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่หม้อแปลงอยู่ตรงนี้แล้วแต่สายไฟยังไม่ค่อยเยอะ
สายไฟสายสื่อสารเนี่ยยังมองบางตาอยู่
ปีห้าเจ็ดอะเริ่มเห็นเพิ่มขึ้นมาหน่อย
ปีห้าเก้าเริ่มเยอะแล้วเห็นไหมคะเริ่มพันกันขมุกขมวลแล้วข้างใต้หม้อแปลงเห็นไหมคะด้านล่างเนี่ย
สายเริ่มเยอะแล้วนะ ถัดมาอีกค่ะ
ปีหกศูนย์ก็ยังไม่ได้ลดลงจากปีห้าเก้าเท่าไหร่
จนกระทั่งหกหนึ่ง หกสองเนี่ยเขาบอกว่าหกสองเนี่ยเพิ่มเยอะขึ้นมาก
ลองสังเกตทางขวาที่เห็นเป็นขดๆเริ่มลามไปถึงตรงนั้นแล้วก็ม้วนแล้วก็พันเป็นก้อนเป็นขมวดปมกัน
จนสุดท้ายค่ะ ล่าสุดก็คือวันนี้ค่ะขออภัยยี่สิบหกมิถุนายนเมื่อวานนี้ค่ะ
มันก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ซึ่งมันก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของสายไฟสายสื่อสารหรือว่าหม้อแปลงนะ
ใช่ค่ะเขาตรวจสอบกันอยู่นะคะแต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยมาตรวจสอบอาคารพาณิชย์แล้ว ต้องรอฟังกฟนเขาก่อน
เขาบอกเลยว่าโครงสร้างอาคารนี้เสียหายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ยิ่งห้องที่หนึ่งกับห้องที่สองที่เป็นร้านจำหน่ายพลาสติกเนี่ยคือเสียหายหนักที่สุด
ส่วนห้องที่สามที่อยู่ใกล้กับหม้อแปลงเสียหายไม่มากแต่สิ่งที่แนะนำได้ก็คือทุบค่ะ ทุบแล้วสร้างใหม่เท่านั้นเพื่อความปลอดภัยอืม
เพราะโครงสร้างอาคารคงจะไม่สามารถมาบุรณะซ่อมแซมแล้วอยู่ต่อได้แล้วล่ะ
ใช่เพราะว่าอายุอนามอาคารมันก็หลายสิบปีแล้วเหมือนกันนะคะแล้วยิ่งมาเจอทั้งไฟไหม้ ดับน้ำอะไรต่างๆนานาอีกก็คือ ทุบปลอดภัยที่สุด ครับ อืม